ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมคดีนี้กันหน่อยนะฮะ
เมื่อวานนี้เราก็ตามกันอยู่นะครับวันนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะ
ตาบุญเฮียงขันธวุฒิเป็นเจ้าของไร่มันสำปะหลัง
ญาติไปเจอเนี่ยเป็นศพอยู่ที่กระท่อมที่ไล่แล้วนะฮะ ในสภาพถูกทำร้ายร่าง ค่ะ
กายจับใส่กุญแจมือมัดไพ่หลัง
เงินสี่หมื่นบาทหายไป
เป็นเงินจากการขายมันสำปะหลัง
ความจริงจะเอาไปประกันตัวหลานชาย
ที่ต้องโทษคดีเรื่องของยาเสพติดด้วย
ผู้ต้องสงสัยว่าทำร้ายคุณตา
แล้วก็ชิงเงินไปเนี่ยก็คือคนนี้นะฮะ
เป็นอดีตพลทหารเพิ่งมาสมัครทำงานที่ไร่

ได้แค่สิบกว่าวัน ถามว่าทำไมต้องสงสัย
เพราะหลังจากที่ไปเจอศพคุณตาเนี่ย
คนนี้หายไป คนงานในไร่คนนี้หายไป
คนนี้นะฮะนายจักริดกุลแดงอายุสามสิบสามปีนะครับ
เป็นอดีตพลทหารนะฮะเผื่อใครพบเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ
ร่องรอยล่าสุดที่ไปเจอเบาะแสเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิด
ที่เห็นนายจักริดขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดง นี่นะครับ
แล้วเลี้ยวขวาเพื่อจะขี่มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองชัยภูมิ
กล้องวงจรปิดตรงนี้คือ สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ
ก่อนที่จะมีคนไปเจอศพคุณตาตอนเย็นที่ไร่มันสำปะหลังนะฮะ
หากสังเกตที่บริเวณที่พักเท้าของรถจักรยานยนต์เนี่ยเห็นไหมฮะ
ตรงจุดข้างหน้าเนี่ยนะฮะระหว่างขาของคนขี่เนี่ยมีถุงปุ๋ยสีขาววางไว้ด้านหน้ารถด้วยนะครับ
จากนั้นนายจักริดขี่รถผ่านหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง โดยขี่ไปตามถนนอย่างรวดเร็ว
นี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับสิบหกตุลาคม
คือเห็นแบบผ่านไปแวบเดียวเลยนะฮะ กล้องอีกมุมหนึ่งจับภาพเอาไว้ได้นะครับสิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาที
นายจักริดขี่รถ ในเส้นทางตรงยาวๆนี่นะฮะ ในคลิปจะเห็นว่าถุงปุ๋ยสีขาวก็ยังวางอยู่ที่หน้ารถจักรยานยนต์
เชื่อว่าคงเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือว่าเอาอะไรมานั่นแหละ แล้วก็
พ้นรัศมีกล้องแล้วก็หายไปแล้วเชื่อว่าจะออกนอกพื้นที่จังหวัดชายภูมิไปแล้วด้วยนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ได้คุยกับญาติของคุณตาบุญเฮียงนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ แล้วเธอก็ถ่ายคลิปสุดท้ายของคุณตาบุญเฮียง
ตอนที่ยังอยู่กับนายจักริด ที่เป็นคนก่อเหตุและเป็นคนงานในไร่
เจ็ดตุลาคม ก่อนจะเกิดเหตุสิบหกตุลาคม คุณตาบุญเฮียงที่เสียชีวิตเสื้อสีฟ้าด้านหลังนะฮะ
นายจักริตเนี่ยเดินมานะเอาเห็ดมาให้คุณตาบุญเฮียง
ตอนนั้นตั้งใจส่งคลิปไปให้ลูกสาวคุณตาที่อยู่เมืองนอกเนี่ยดู
อ่า ก็เลยติดคนงานในไร่ก็คือนายจักริดด้วย

คือมาสมัครทำงานในไร่เขาได้แค่สิบกว่าวัน
นี่สุดท้ายเนี่ยทำร้ายเขาเอาเงินสี่หมื่นบาทแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
อ่าเดี๋ยวลองฟังตรงคลิปอีกทีนึงนะ

มาขึ้นมาขึ้นเร็ว ๆลอง Bốn nè.

ลองอะไรนะเขาอันนี้ยังไง มันกำลังออก
ทันเนี่ยสตาร์ทรถผมเลยมาเล่นมาก่อน แล้วยังแล้วยัง แล้วยัง โอ้ยรู้แล้ว

อีก เดี๋ยวในรูปเฮ้ยเร็ว ไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ด
ได้เห็ดด้วย แล้วเราก็
นี่คือนายจักริตเนี่ยเอาถุงเห็ดมายื่นให้

ญาติของคุณตาแล้วไปคุยกับคุณตาอยู่นิดนึง
ใครจะไปคิดว่าเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ย

ทำกับคุณตาแกได้ลงคอนะคะ
คุณตาก็อายุเจ็ดสิบสี่แล้วอะ
แล้วโหดเยี่ยมมากถึงขั้นแบบจับ
เอากุญแจมือใส่แล้วก็มัดไพ่หลังเอาไว้อะ
ร่องรอยถูกทุบถูกทำร้ายนะฮะ
โดยเฉพาะที่ศีรษะนะครับ คือเจ้าของคลิปเนี่ยบอกสงสารคุณตาบุญเฮียงมาก
ไม่คิดว่านายจักริดจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้ แล้วตัวนายจักริดเองเนี่ยตอนที่มาทำงานที่ไร่
ก็มีพฤติกรรมแปลกอยู่ชอบใส่หมวกปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดเวลา
ก่อนจะเกิดเหตุแค่สองวันคือสิบสี่ตุลาคมยังขอให้เธอเนี่ยโอนเงินหนึ่งร้อยบาทให้หน่อย
อ้างว่าโอนเข้าบัญชียายของนายจักริด แต่เธอบอกเธอสังเกตเห็นว่าชื่อบัญชีตอนโอน
มันก็ชื่อนายจักริดนั่นแหละ นี่ฮะนี่มีหลักฐานเห็นไหมฮะที่คุณสังวานญาติคุณตาบอกเนี่ย ค่ะ
จักริตบอกช่วยโอนเงินเข้าบัญชียายสักร้อยหนึ่ง
พอโอนไปแล้วนี่อดไปกดไปเนี่ยชื่อผู้รับเนี่ยมันคือชื่อจักริดนั่นแหละ
เอาแล้วจะโอนให้ยายให้ได้ยังไง
สุดท้ายอีกแค่สองวันก็มาก่อเหตุกับคุณตาบุญเฮียง
แต่พี่ดูแล้วมันไม่ใช่หรอกพี่พี่รู้อยู่ว่าไม่ใช่ชื่อยายมัน

ชื่อเขาเองอืมนั่นแหละร้อยหนึ่ง
แล้วก็หยุดงานด้วยแล้ววันนั้นคุณตาไม่สบาย
คุณตาลูกสาวจะมาใช่ไหมพี่บอก
ถ้าเป็นไข้ไม่สบายก็พักอยู่บ้าน
มันก็หยุดนะมันก็หยุดตามคุณตาวันนั้น
คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
คนในหมู่บ้านที่ชวนนายจักริตมาทำงานเป็นลูกจ้าง
ไร่มันสำปะหลังของคุณตาบุญเฮียงนะฮะ
นี่ฮะคุณธนพลนะชื่อเล่นชื่อเต้ยนะครับ
คือทางคุณเต้ยเนี่ยบอกว่าเขาไปเจอผู้ชายคนนึงนะ
ก่อนที่จะชวนมาทำงานในไร่นะ
ไปเจอผู้ชายคนนึงนั่งหลบฝนอยู่ที่สาราริมทาง
นายจักริดเนี่ยทักเขาก่อน ทักเขาว่าพี่จะไปไหน
คุณเต้ยบอกผมก็ตอบกลับไปว่าจะกลับบ้าน
นายจักริตบอกขอตามไปด้วยได้ไหม
คุณเต้ยบอกตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรก็บอกก็ตามมา
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
แล้วก็พานายจักริดเนี่ยกลับมาที่บ้าน
แล้วมาบอกกับเท่าแก่ เพื่อจะขออนุญาตให้นายจักริดเนี่ย
มาทำงานด้วยเพราะตอนนั้นกำลังหาคนงานเพิ่มกันอยู่
พอเท่าแก่ก็คือคุณตาบุญเฮียงเนี่ย
ตกลงให้นายจักริดมาทำงานด้วย
คุณเต้ยบอกก็เลยให้มาอยู่ที่ห้องพักนะฮะ
พอมาอยู่ที่ห้องพักอยู่จักริดนี่หยิบกุญแจมือชูขึ้นมาให้ดูต่อหน้าต่อตา
ตอนนั้นคุณเต้ยบอกอยู่ในห้องกับคุณพ่อ
แล้วจักริดก็พูดว่ากูไม่กลัวใครนะ
แล้วก็เก็บกุญแจมือใส่กระเป๋า
ตอนนั้นคุณเต้ยบอกตัวคุณเต้ยกับพ่อเริ่มกลัวแล้วนะ
ขณะที่อยู่ในห้องพักกันเนี่ยจักริดก็มีพฤติกรรมประหลาด
ชอบใส่หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
คือไม่ได้ว่าตอนไปไหนแล้วปิดนะอยู่ในห้องยังปิดอะ
คือคุณเต้ยบอกทุกวันนี้ยังรู้สึกผิดอยู่เลย
ที่เป็นคนพานายจักริดเนี่ยเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้าน
เข้ามาทำงานในไร่มันสำปะหลัง
ถ้านายจักริดฟังอยู่อยากให้เข้ามามอบตัวโดยเร็ว เขาทักผมว่าพี่จะไปไหนผมบอกว่ากลับบ้าน ครับ อืม แล้วก็ยังไงต่อ ผมขอไปอยู่ด้วยสักพัก อืม ตอนนั้นเรา เรากลัวไหม เออคนแปลกหน้า แล้วเราตอบว่าไง กลัวครับผมก็กลัว ครับเราไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้าเลย ครับใช่ครับผมก็บอกว่า
ไปก็ไปผมว่าอย่างนี้ พอมาถึง พอมาถึงบ้านพัก ผมก็เลยพาเข้าไปหาเท่าแก่ คือว่าต้องอนุญาตเจ้าของบ้านก่อนครับ คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปที่กระท่อมที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะกระท่อม
ของคุณตาบุญเฮียงที่เสียชีวิตอยู่นะครับตรงนี้นะฮะ ก่อนที่ญาติจะมาเจอแล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ ยังมีร่องรอยนี่คราบเลือดนี่ฮะ
ดนองอยู่ที่พื้นข้างล่างนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นคุณตาบุญเฮียงเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่กระท่อมที่ไร่มันสำปะหลัง

หลังจากนั้นสิบโมงประมาณสิบโมงได้
นายจักริดก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปจากพื้นที่กระท่อมของคุณตาอย่างรวดเร็ว

นะครับก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับท่านผู้ชมครับ
ภรรยาของคุณตาบอกว่า วันเกิดเหตุเนี่ย นี่คุณยายนะฮะ
คุณยายบอกยังเห็นนายจักริดมาเก็บข้าวของที่บ้านพักอยู่เลยนะ
แล้วก็ตะโกนบอก ยาย เดี๋ยวจะไปข้างนอกนะ
ทั้งที่ก่อเหตุทำร้ายคุณตาเสียชีวิตมาแล้วนะฮะ
กลับมาเก็บข้าวของ ที่ห้องแล้วบอกยายบอกยายเดี๋ยวจะไปข้างนอกนะ
จากนั้นพอนายจักริดออกไปไม่นานลูกหลานญาติญาติก็วิ่งมาบอกยาย
บอกนี่เจอศพคุณตาถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ที่กระท่อม
คุณยายเชื่อว่านายจักริดเนี่ยต้องเตรียมการมาอยู่แล้วนะ
แล้วตอนที่ทำงานที่ไร่เนี่ยคงสังเกตเห็นว่าคุณตาเนี่ยพกเงินติดตัวไว้เป็นจำนวนมาก ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงเขาเอื้อนบอกว่ายะเอ้ยย่าไปนู่นก่อนเด้อ
ดูดูแบบเขาเขารีบเก็บของไหม
เบิ่งเขาก็นอนบ่สบายก็เลยขี้คร้านจะสนใจเขานะ
อืมพอเขาไปแล้วจากพักนึงอยากประมาณครึ่งชั่วโมงเลย

คือปกติคุณตาบุญเฮียงแกก็สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
ชาวบ้านบอกว่าวันเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ผ่านกระท่อมของคุณตาที่ไร่มันสำปะหลังเนี่ย
ตอนเก้าโมงเช้านะฮะ ยังเห็นคุณตาบุญเฮียง นอนอยู่ที่กระท่อม ตามปกติเลย
แล้วก็มีนายจักริดอยู่แถวนั้นนั่นแหละเหมือนกับนั่งนั่งนอนคุยกันอยู่
ตัวนายจักริดเองก็กำลังก่อกองไฟเพื่อจะคลายหนาวให้คุณตาด้วย

แกไม่ค่อยสบายแกนอนอยู่ครับนอนอยู่เปรย์
แต่คนที่ ฆ่าแกกำลังก่อไฟอยู่ใกล้แกครับอยู่ใกล้กันที่เปรย์แกนอนครับ
ก็ใช่ก็วันนี้เราไม่ได้ทำงานวันนี้เราหยุดเราพักผ่อนตาผมก็คุยแค่นั้น
นี่เกิดเหตุที่ชายภูมินะสิบหกตุลาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปเจอศพคุณตาช่วงเย็นเย็นแต่ตอนนี้เนี่ยมีเบาะแสว่า
พบชื่อนายจักริด กุลแดงเนี่ยนะครับ ไปเปิดบัญชีธนาคาร
เป็นธนาคารแห่งหนึ่งแถวลาดหลุมแก้วปฐุมธานี
แล้วก็เอาเงินสี่หมื่นบาทที่เอาไปจากคุณตาบุญเฮียงเนี่ย
มอบให้กับยายตัวเองแล้วค่ะแล้วมีรายงานข่าวว่าตอนนี้
หนีไปอีกหนีไปอยู่ที่เพชรชบูรณ์แล้ว ตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะฮะ
มันจะหนีได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห นั่นสิคะโอ้โห